ทุกวันเสาร์แล้วก็ติดตามข่าวกันไปต่อเนื่องจนถึงประมาณสัก สิบเอ็ดโมงนะคะ
นอกจากข่าวสารไม่หยุดวันนี้ฝนก็ไม่หยุดด้วยเหมือนกันนะ ค่ะ ใช่ฮะ
ทั้งภาคกลางด้วยภาคตะวันออกภาคอีสานภาคเหนือรวมถึงภาคใต้แหละ
แต่ว่าจะตกหนักเบาสลับกันไปแต่ละพื้นที่
ทางกรมอุตุก็เตือนแหละว่าจะมีลักษณะแบบนี้ไปจนถึงสักช่วงวันที่ สิบเก้ายี่สิบ เมษายน สิบเก้า ยี่สิบ
เมษาก็คือช่วงสัปดาห์หน้าเลย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะดูแลสุขภาพให้ดี
อย่าให้เจ็บอย่าให้ป่วยอย่าให้เป็นไข้อย่าให้เป็นหวัดอย่าให้ติดโควิด
พูดถึงเรื่องของสถานการณ์โควิดอ้าว เราปฏิบัติตามมาตรการที่เขาออกมาเมื่อวานนี้คุณ อาริยาดูหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐหน่อย พาดหัวหน่อย ฮะ ครับ ค่ะ อืมนี่ ดู คือหลาย ๆ คนน่ะ รอลุ้นอยู่ว่าการประชุมสบคชุดใหญ่จะออกมาว่ายังไง
สรุปก็คือไม่ล็อกดาวน์ไม่เคอร์ฟิลล์นะคะ
จังหวัดสีแดงเนี่ยคือต้องปิดห้าทุ่มถึงตี
สี่ อันนี้หมาย ถึง ร้านสะดวกซื้อเออ อะไรปิด ยังไงบ้าง ใช่อะไรห้ามอะไรบ้าง
ร้านอาหารต่างที่เคยไปกินไปดื่มกันก็ต้องกลับไวแล้ว
นะฮะดังนั้นคุณผู้ชมฮะพร้อมรับแล้วก็ปฏิบัติตามนะฮะในมาตรการต่างๆในข้อกำหนดต่าง
ซึ่งเดี๋ยวผมแยกให้ดู แยกให้ฟังเลยให้ชัดเจนเลยว่าต้องมีอะไรบ้าง ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีนะครับผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ก็ได้มีการประชุมสบคชุดใหญ่ผ่านระบบวีดีโอคอนเฟอร์เนส
ช่วงนี้ก็ต้องห่างกันหน่อยแต่ก็ทำงานใกล้กันนะฮะใกล้กันด้วยแบบวิธีเทคโนโลยีนะฮะ
แล้วนายกรัฐมนตรีก็ออกมาแถลงต่อประชาชนก่อนเลย
ก่อนให้ทางด้านงานสาธารณสุขเขาแถลงต่อ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแถลงหลังการประชุมสอบคอชุดใหญ่บอกว่า
มาตรการที่ประกาศออกมาใช้นี่คือพิจารณาด้วยความระมัดระวังมากที่สุดนะครับ
เพราะมีผลกระทบต่อประชาชนทุกระดับ
คือนายกบอกแบบนี้ยอมรับการตัดสินใจใดมีความเจ็บปวดทั้งนั้นนะครับ
เพราะไม่อยากให้ทุกคนเดือดร้อน แต่วันนี้ต้องยึดหลักว่าทุกคนต้องร่วมมือกันนะครับ
ดังนั้นจำเป็นต้องจัดการอย่างรวดเร็วเข้มข้นเพื่อลดความเสียหายนะครับ
ยืนยันไม่มีการล็อกดาวน์ไม่มีการประกาศเคอร์ฟิลล์
พอนายกรัฐมนตรีพูดออกมาแบบนี้หลายคนก็อยากจะฟังต่อ
ว่ารายละเอียดถ้าไม่ล็อกดาวน์ไม่ประกาศเคอร์ฟิลล์แล้ว

โดยนายกบอกว่าเพราะได้พิจารณารวบรวมข้อมูลจากหลายฝ่าย
รวมถึงการประบาดตั้งแต่ระลอกแรกแล้วนะครับ
จะเกิดผลกระทบต่อประชาชนเพียงแต่อาจจะต้องลดระยะเวลาลงบ้าง
หมายถึงกิจกรรมอะไรต่างเนี่ยนะครับ
มาตรการต่างที่รัฐบาลออกมาทุกครั้ง
นายกก็บอกว่ารู้สึกเจ็บปวดแล้วก็หนักใจ
เพราะรู้ว่ามาตรการจะมีผลกระทบต่อประชาชนทุกระดับ
โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยนะครับ
ดังนั้นหลายอย่างไม่สามารถตัดสินใจไปในทางใดทางหนึ่งได้
ในฐานะผู้รับผิดชอบก็พยายามแก้ปัญหาให้ดีที่สุดครับ
ฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีนะครับ มาตรการต่างๆที่รัฐบาลออกมาทุกครั้งนะครับ ผมเจ็บปวดนะครับ ผมเจ็บปวด ผมไม่สบายใจ นะครับ และเป็นเรื่องที่หนักใจพอสมควรนะครับ เพราะรู้ว่ามาตรการต่างๆใดก็ตามเนี่ยมันมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนในทุกระดับนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งผมห่วงใยผู้มีรายได้น้อย นะครับที่อาจเดือดร้อนมากเพราะเป็นแหล่งทำมาหากินเป็นอาชีพของท่านอะไรของท่าน เพราะหลายๆอย่างเนี่ยผมไม่สามารถจะตัดสินไปทางใดทางหนึ่งได้ โดยที่ไม่คำนึงถึงเรื่องเหล่านี้นะครับ
ผมฟังทุกคนนะทุกภาคส่วน นะครับ
ยังไงก็ตามผมเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ
ผมก็พยายามจะทำแก้ปัญหาให้ดีที่สุด
มาตรการต่างๆเนี่ยผมระมัดระวังที่สุด
อย่างที่ผมบอกแล้วว่าการตัดสินใจแบบนี้ผมเจ็บปวด

หลายคนบอกปิดไปเลยปิดให้หมดปิดไปเลย

ทำอะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าต้องคิดถึงคนเหล่านี้
แต่จะต้องระวังคนเหล่านี้คนอีกคนได้อย่างไร
นั้นสองคนสองพวกนี้ต้องช่วยกันไง

เห็นใจไงแต่อาจจะต้องอาจจะต้องลดเวลาลงบ้าง
นี่ แหละครับ คือสิ่งที่ นายกรัฐมนตรี แถลง ก่อน นะฮะพูดต่อ ประชาชนก่อนนะครับ ในเรื่อง มาตรการในการ นะหาวัคซีน และฉีดวัคซีนอย่าง ต่อเนื่องนะครับ
หลังจากนั้นนะครับเราก็ฟังเรื่องของมาตรการและข้อกำหนดต่าง
จากคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกของสบคนะครับ
ก็ได้สรุปมาตรการต่างดังนี้ผมแบ่งเป็นอย่างนี้ดีกว่า
ผมแบ่งเป็น สาม เรื่อง หนึ่ง เรื่องของการกำหนด สิบแปด จังหวัดให้เป็นสีแดงหรือควบคุมสูงสุด ค่ะ
เรื่องที่สองคือการกำหนด ห้าสิบเก้า จังหวัดให้เป็นสีส้มหรือพื้นที่ควบคุม
และเรื่องที่สามมาตรการร่วมของสองสีสองประเภทจังหวัดง่ายสามประเภทนะคุณ
งั้นดู สิบแปด จังหวัดก่อนที่ถูกแบ่งออกมาเป็นพื้นที่สีแดงหรือว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดประกอบด้วยอะไรบ้างล่ะครับ
กรุงเทพครับ เชียงใหม่ชลบุรีสมุทรปราการประจวบคีรีขันธ์สมุทรสาครปทุมธานีนครปฐมครับ
ภูเก็ต นครราชสีมานนทบุรีสงขลา ตาก อุดรธานี สุพรรณบุรี สระแก้ว ระนอง
พื้นที่สีแดงเพราะว่าการระบาดระลอกใหม่ล่าสุดเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง นะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนอีก ห้าสิบเก้า จังหวัดที่เหลือซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ควบคุม
เป็นพื้นที่สีส้มคุณผู้ชมก็ที่เหลือทั้งหมด
นอกเหนือจาก สิบแปด จังหวัดนะฮะ ถูกต้อง ก็เป็นส่วนใหญ่นะ
ใช่นะครับโดยมาตรการที่กำหนดสำหรับสิบแปดจังหวัดก่อน
มาตรการสำคัญในพื้นที่ สิบแปด จังหวัดสีแดงหรือว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุด
มีอะไรบ้างคือเรื่องของการจำกัดเวลาร้านอาหาร
ร้านอาหารเนี่ยนะครับเปิดได้ไม่เกินสามทุ่มนะครับแต่ถ้าท่านจะสามารถสั่งกลับเนี่ย
สั่งกลับบ้านได้ถึงห้าทุ่มแต่ที่สำคัญทุกเวลาของร้านอาหาร
ห้ามเลยนะฮะห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหาร ค่ะ
ห้างศูนย์การค้าห้างแล้วก็ศูนย์การค้าเนี่ยเปิดได้ถึงสามทุ่ม จำกัดผู้ใช้บริการ
และงดกิจกรรมส่งเสริมการขายนะครับส่วนร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน
เปอร์มาร์เก็ตตลาดนัดกลางคืนตลาดนัดโต้รุ่งถนนคนเดิน
เปิดได้ตั้งแต่ช่วงตีสี่ถึงห้าทุ่มเท่านั้นนะครับ
ส่วนยิมฟิตเนสนะฮะเปิดได้ไม่เกินสามทุ่ม
อันนี้คือข้อกำหนดและมาตรการของพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงนะครับ
จังหวัดนะครับเรามาดูในส่วนของพื้นที่ควบคุมห้าสิบเก้าจังหวัดบ้างนะฮะ
ว่ามีข้อกำหนดอะไรบ้างมีมาตรการอะไรบ้างครับว่ากันเลยฮะ
ส้มเนี่ยนะคะคือเรื่องร้านอาหารก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม
ให้เปิดได้ไม่เกินห้าทุ่มแล้วก็ห้ามขายแอลกอฮอล์ในร้านอาหารเหมือนกัน
ส่วนห้างศูนย์การค้าเปิดได้จนถึงสามทุ่ม
แล้วก็จำกัดผู้ใช้บริการงดกิจกรรมส่งเสริมการขายต่าง
แล้วก็ให้งดหรือว่าเลี่ยงการเดินทางรวมถึงงดจัดกิจกรรมสังสรรค์
เพื่อเป็นการลดการเคลื่อนย้ายคนทีนี้นอกจากนี้เนี่ยเขาก็หา
มีการเร่งจัดหาสถานที่รองรับดูแลดูแลแยกกักผู้ติดเชื้อ
คือจะขอความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นสถานศึกษาโรงแรมต่างเนี่ยนะคะ
คือจะให้ตรงนี้มาเป็นสถานที่ในการดูแลรักษาแยกกักผู้ติดเชื้อ
แล้วก็อย่างที่บอกนะว่ามาตรการทั้งหมดจะบังคับใช้ก่อนสองสัปดาห์นะคะ
แล้วจะเริ่มเมื่อไหร่ล่ะวันนี้วันที่สิบเจ็ดใช่ไหม
เริ่มวันพรุ่งนี้นะคะ สิบแปด เมษายน ครับอ่า
ก็เท่ากับเที่ยงคืนหนึ่งนาทีวันนี้
เริ่มแล้วนะ เริ่มมาตรการต่างๆ ทั้งพื้นที่สีแดง แล้วก็พื้นที่สีส้ม ใช่ค่ะ
เอาง่ายคุณอยู่พื้นที่ไหนคุณดูว่าคุณอยู่ในสีอะไร
เราอยู่กรุงเทพนะผมอยู่กรุงเทพผมดูว่าสีแดง
สมมุติว่าคุณอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่สิบแปดจังหวัดเนี่ยคุณรู้เลยสีส้ม
ใช่ค่ะ ก็ไปจดจ้องว่ามาตรการในพื้นที่จังหวัดสีส้ม
มีอะไรบ้าง คือต้องปฏิบัติให้ถูกทั้งผู้ประกอบการ
แล้วก็ตัวผู้บริโภคลูกค้าประชาชนด้วย
อันนี้คือแยกสองพื้นที่สีคือสีแดงสีส้ม
ว่ามีมาตรการอะไรไปแล้วแต่มันมีมาตรการร่วม
มาตรการร่วมสำหรับทุกจังหวัดเลยนะครับ
มาตรการรวบมีดังต่อไปนี้นะครับ
งดการเรียนการสอนนี่คือมาตรการร่วมนะครับ
ห้ามจัดกิจกรรมรวมตัวมากกว่า ห้าสิบ คน
งดจัดงานเลี้ยงกิจกรรมสังสรรค์
ไม่ว่าจะเป็นระดับกลุ่มหรือระดับครอบครัว

การเลี้ยงสังสรรค์ในระดับครอบครัวเนี่ย
มันก็สามารถแพร่กระจายเรื่องของโควิดสิบเก้าได้เหมือนกันนะครับ

ให้อำนาจผู้ว่าในการปิดผับบาคาราโอเกะอาบอบนวด
เป็นเวลาอย่างน้อยสิบสี่วันนะครับ

นี่คือมาตรการที่เราจะสรุปให้คุณผู้ชมได้ฟังกันคร่าว
และคุณผู้ชมก็ต้องศึกษาด้วยข้อกำหนด
แล้วก็มาตรการต่างที่ออกมาจากสบคใหญ่
แต่ทีนี้ทางจังหวัดมีคำสั่งอื่นใด

ก็ต้องรับฟังคำสั่งของจังหวัด
เพราะว่าสวบคเขาให้อำนาจทางผู้ว่าราชการจังหวัด
ซึ่งถือว่าเป็นประธานควบคุมโรคโควิดสิบเก้าในพื้นที่นะ

ก็คือการห้ามการเดินทางเข้าออก จังหวัดของท่าน
ถูกต้อง คือคุณห้ามออกและคนนอกห้ามเข้าหรือเปล่า

เพราะว่าไม่ต้องการให้ประชาชนได้รับผลกระทบหนักนะครับ

ผู้ติดเชื้อเมื่อวานนี้คุณผู้ชมสิบหกเมษายน
ยอดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง รายนะคะ
เป็นยอดเกิน หนึ่งพัน รายติดต่อกันเป็นวันที่สามแล้วค่ะ
แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อภายในประเทศนั้น หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย

ทำให้ยอดสะสมรวมวันนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันสามสิบแปด ราย
และยังไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะ

ส่วนเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ยังมีพิธีชาปนกิจศพผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย
ที่วัดมณีบรรพฤษจังหวัดตากนะคะ
ซึ่งเป็นผู้ป่วยชายอายุสามสิบแปดปี

แล้วก็มีประวัติไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อเมื่อวันที่สิบเก้ามีนาคม
กลับมาพักที่บ้านอำเภอเมืองจังหวัดตาก
แล้วก็ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
จากนั้นก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล
แต่ด้วยส่วนตัวของผู้เสียชีวิตนั้นมีน้ำหนักตัวมากถึงหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัม
มีโรคประจำตัวทั้งเบาหวานและความดันนะคะ
ก็เลยทำให้อาการซุดในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน
และเสียชีวิตในที่สุดเมื่อเช้าวันที่สิบหกเมษายน
ถ้านับแล้วก็เป็นผู้ป่วยโควิดที่เสียชีวิตรายแรกของจังหวัดตาก
แล้วก็เป็นรายแรกของคลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านทองหล่อด้วย
ส่วน ยอดรวมของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็วันนี้คงมีการรวมยอดผู้เสียชีวิตรายเมื่อสักครู่นี้
ทีนี้ดูโควิดในวงการบันเทิงบ้างค่ะคุณผู้ชมก็อัปเดตกันนะคะว่าแต่ละวันเนี่ย
มีคนในวงการบันเทิงใครติดโควิดเพิ่มเติมบ้าง
ล่าสุดเนี่ยก็มีนักร้องดังยุค เก้าสิบ อย่างคุณเจสัญญังเนี่ยนะคะ
ก็โพสต์คลิปอันนี้เป็นคลิปตอนที่คุณเจสัญญังเนี่ย
เข้าไปตรวจโควิดสิบเก้าคือไปสวอปนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีการโพสต์แจ้งผลการตรวจผ่านทางไอจีนะคะ
บอกว่าตอนนี้ผลตรวจออกมาเป็นบวกติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แต่ว่าแฟนสาวของคุณเจสัญญังคือคุณอีฟเนี่ยไม่ได้ติด
ทีนี้คุณเจสัญญังก็เดินทางไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
ดูในไอจีเนี่ยคุณเจสัญญังให้ข้อมูลว่าเมื่อวันที่สิบเมษาเนี่ย
ถ่ายโฆษณาที่สตูดิโอแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีคนที่ร่วมงานติดโควิดสิบเก้า
ทีนี้คุณเจสัญญังตรวจครั้งแรกปั๊บออกมาติดเชื้อเลยนะคะ
ส่วนอีกคนนึงคือดาราพ่อลูกอ่อนค่ะ
คุณฟลุ๊กเกริกพลมัศยาวานิส

เอาจริงเพิ่งภรรยาเพิ่งคลอดน้องนาตาชาออกมาไม่กี่วันนี้เอง

แล้วทีนี้จริงคุณฟุ๊กก็ตรวจเชื้อโควิดนั่นแหละ
บอกว่าผมได้ตรวจโควิดในวันที่ สิบห้า เมษา
เพราะว่าลูกเพิ่งคลอดจึงมีความกังวล
ได้ทราบผลเมื่อวานว่าติดโควิดสิบเก้า
แล้วก่อนหน้านี้คุณคุณฟลุ๊กเนี่ยตรวจโควิดเพื่อเตรียมคลอดตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนารอบนึงแล้วนะ
แล้วพอหลังจากลูกคลอดก็ตรวจอีกแปดเมษา
ทั้งตอนยี่สิบเจ็ดมีนาและแปดเมษาตรวจสองรอบแรก

ทีนี้เพิ่งมาเจอเชื้อเนี่ยครั้งที่สามที่ตรวจ
วันที่สิบหกที่ผลออกมาสิบหกเมษาเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้คุณฟลุ๊กก็แจ้งไทม์ไลน์ผู้ใกล้ชิด

สำหรับภรรยาคุณนาตาลีกับน้องนาตาชาลูกสาว
ผลตรวจออกมานะคะไม่ติดโควิด
แล้วก็ตอนนี้คุณฟลุ๊กก็พักรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้ว
คุณฟลุ๊กยังโพสต์ไอจีเลยบอกว่าเข้าใจแล้ว
คำว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึงใจจะขาดมันเป็นยังไง

อีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมคือเชอรีนัจจารีหรเวชกุล
น้องสาวของนิชคุณนักร้องเคป๊อปชื่อดัง
คนนี้นะคะโพสต์บอกว่าติดโควิด๑๙
ในการตรวจรอบสองหลังจากก่อนหน้านี้
เมื่อวันที่เก้าเมษายนแฟนหนุ่มของเธอนั้นติดโควิดสิบเก้า
เธอก็ไปตรวจนะคะแต่ครั้งนั้นไม่พบเชื้อ
มาตรวจอีกครั้งรอบที่สองผลออกมาก็ติดเชื้อด้วย
ซึ่งตอนนี้ก็ติดต่อหาโรงพยาบาลเข้ารักษาตัวอยู่

ครับ แล้วก็อีกคน หนึ่งฮะ อืม อีกคนหนึ่งค่ะ
อีกคนนึงนะคะคือนักแสดงสาวหล่อ
คุณตินาสุพนาจิตลีลา
โพสต์อินสตราแกรมว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็แจ้งไทม์ไลน์นะคะว่าวันที่ห้าเมษายนนั้น
ได้ไปร่วมงานวันเกิดคุณอุ้มลักษณะ
แล้วก็รู้ว่าดีเจเพชรจ้าติดเชื้อ
ก็เลยรีบไปตรวจในวันที่เจ็ดเมษายน
คือพอตรวจครั้งแรกผลออกมาก็เป็นเลยค่ะ
จากนั้นก็กักตัวอยู่บ้านตลอด
กระทั่งวันที่สิบห้าเมษายนไปตรวจรอบสอง

คือตอนแรกผลตรวจออกมาเป็นลบ เป็นลบเป็นลบนะคะ

หลังจากนั้นเธอกักตัวอยู่บ้านนะ
จะทานอะไรเนี่ยสั่งอาหารมาทานที่บ้านอย่างเดียวเลยนะครับ

แล้วก็ เก้าถึงสิบสี่ เมษายนเธอก็บอกว่าช่วงสงกรานต์เธอก็กักตัวอยู่บ้าน
แล้วพอวันที่ สิบห้า เมษายนเดินทางไปตรวจรอบสองโดยรถยนต์ส่วนตัว
ผลออกมาวันที่ สิบหก เมษายน ชัดเจนนะบอกว่าเป็นติดเชื้อโควิด สิบ
ตอนนี้ก็เตรียมรักษาตัวตามมาตรการของรัฐ
ส่วนอาการทั่วไปบอกว่ายังคงปกติดีอยู่
ซึ่งคุณอุ้มเองถ้าพูดถึงนะตอนนี้ก็ติดกันทั้งครอบครัวเลย
อีกคนนึงค่ะคุณผู้ชมคุณต้ามิสเตอร์ทีมหรือว่าสุรชัยวงบัวขาวเนี่ยนะคะ
อดีตนักร้องนำวงมิสเตอร์ทีมเนี่ยโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะคะ
บอกว่าผลการตรวจรอบสองไม่รอดติดโควิดเรียบร้อย
โดยคุณต้าบอกว่าได้ทำงานภาคฟุตบอลกับรุ่นน้อง
เมื่อวันพุธที่แล้วก็คือวันที่เจ็ดเมษา
แล้วก็รู้ว่าเพื่อนของรุ่นน้องติดโควิดสิบเก้า
ทีนี้พอคุณต้ารู้แบบนี้ปั๊บกักตัวเพราะรู้ว่าเสี่ยงมาก
หลังจากนั้นสิบเมษาไปตรวจครั้งแรกไม่พบเชื้อ
กลับมาก็ยังกักตัวอยู่ตลอดนะคะ
พอมา สิบห้า เมษาเนี่ยเริ่มมาแล้ว
อาการมาก็คือหนักหัวมีน้ำมูกไปตรวจอีกรอบนึง
รอบนี้รอบสองผลออกมาเป็นบวกคือติดเชื้อ
ตอนนี้คุณต้าบอกว่าห่วงลูกห่วงแฟนมาก
แม้ว่าจะมีการแยกห้องนอนกันสลับกันอยู่คนละชั้น
ใส่แมสพ่นฆ่าเชื้อตลอดเวลาก็ตาม
คุณต้าบอกว่าไม่รู้ว่ามันจะพอไหม
ตอนนี้อยู่ในมือหมอแล้วทำดีที่สุดแล้ว
แล้วก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
เชื่อว่าไม่มีใครอยากติดไม่อยากให้เป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจกันนะคะ

แต่บางคนก็อาจจะกังวลว่าตัวเองจะติด
ก็อาจจะแสดงกิริยาที่ทำให้ผู้ติดรู้สึกเสียกำลังใจ
อันนี้เราก็ฝากไปถึงทุกคนให้กำลังใจกันและกันด้วยนะคะ
ส่วนเรื่องของมาตรการในช่วงสงกรานที่ผ่านมา
หน่วยงานก็บอกว่ารินรถพรมใส่หน้ากากไม่สาดน้ำ

ก็ยังฝืนมาตรการเล่นสงกรานกันอย่างที่ไม่สนใจใครทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วก็เริ่มมีคลิปทยอยออกมาแชร์กันในโลกโซเชียล

แต่งานบุญนั้นมีดนตรีแบบนี้
มีการใกล้ชิดกันแบบนี้

ผิดทุกอย่างเลย ใช่ค่ะนี่ไงที่แรกเห็นว่าเอ้าในมือถือแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์เหรอเปล่าเครื่องดื่มนี่แหละ นี่แหละนะคะ
คลิปพวกนี้แหละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นหลักฐานชิ้นดีเลยนะคะอย่างคลิปนี้ค่ะก็มาจากการที่มีคนถ่าย เฟซบุ๊ก นะคะ
ไลฟ์สดบรรยากาศความสนุกสนานในงานแห่ต้นเงินของหมู่บ้านในตำบลบ่อแก้วอำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อที่จะนำต้นเงินเนี่ยไปถวายที่วัดบ่อแก้ววนารามจัดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่สิบหกเมษายนนี้เอง
ขบวนรถก็เปิดเพลงเสียงดังมีคนเต้นรำดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลกันอย่างสนุกสนาน
ชาวเน็ตที่เห็นคลิปเนี่ยค่ะมีการตั้งคำถามเลยว่าเอ๊ะ
ทำไมยังจัดกิจกรรมที่มีคนมารวมตัวกันได้ดื่มแอลกอฮอลกันได้
นี่เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดหรือเปล่า
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เป็นคลิปบนรถนะคุณนะใช่ก็ดื่มกัน
กอดคอกันเต้นกันนะฮะ เห็นกันชัดเจนนะคะว่าอยู่ใกล้ชิดกัน
บางคนอาจจะใส่หน้ากากอนามัยก็จริงแต่ก็มันก็อยู่ใกล้ชิดกันนะคะ
มีการตะโกนนะนะการตะโกนนี่แหละฮะก็พ่นละอองฝอยนะฮะ ใช่
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็เลยติดต่อไปยังนายอำเภอเสมิงนะคะซึ่งทางอำเภอก็บอกว่ายังไม่มีการจัดงานขึ้น
แล้วตอนนี้นายอำเภอคนใหม่ก็ยังไม่มารับตำแหน่งด้วยครับ
ทางจังหวัดก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอีกครั้งในวันนี้นะคะสิบเจ็ดเมษายน
ทางอำเภอยังไม่รู้ว่ามีการจัดงานขึ้น
นะครับก็ต้องตรวจสอบอีกนะฮะ
ไปที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีกันบ้างนะครับ
นี่คลิปที่เคยเผยแพร่กันไปแล้วนะฮะ
ชาวเมียนมานั้นจับกลุ่มเล่นสงกราน
แอลกอฮอลกันเปิดเพลงเต้นกันอย่างสนุกสนานนะครับ
คลิปนี้ก็ถูกแชร์ไปในเพจดัง
ทีนี้ครับโอ้โหเต้นเหมือนกันฮะ

และก็ตำรวจสพบางใหญ่เต้นครับ
เพราะว่าเรื่องมันเกิดในพื้นที่ใช่ไหม

ต้องนำกำลังเข้าไปตรวจสอบห้องเช่าสองชั้น
ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่

แล้วก็ประกาศให้คนที่อยู่ในคลิปทั้งหมดออกมาครับ
พบว่าเป็นชายหนึ่งรายเป็นหญิงยี่สิบราย
ขั้นตอนต่อไปต้องตรวจคัดกรองนะครับ
ตรวจเรื่องของอุณหภูมิร่างกาย
ตรวจไข้ตรวจโควิดอะไรต่างนานาอีกนะครับ
ก่อนจะส่งดำเนินคดีฝ่าฝืนคำสั่ง
งดจัดกิจกรรมสงกรานในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะ

เพราะว่าคิดว่าจัดงานอยู่ในกลุ่มของตัวเองนะครับ

แต่จริงแล้วมันก็มีมาตรการออกมา

ทีนี้จากบางใหญ่ไปต่อที่หนองบัวค่ะ
ที่นี่เนี่ยขนาดกำนันไม่อนุญาตแล้วนะยังยัง
ยังก็ยังจัดยังทำอยู่นะคะ
นี่คือที่บ้านหนองแตงที่อำเภอศรีบุญเรือง

มีคลิปโพสต์ลงในเฟซบุ๊คเมื่อวันที่สิบสี่เมษา

จ้างรถแห่มาแห่ต้นเงินไปถวายที่วัด

แต่ทีนี้กำนันก็รู้ว่าช่วงนี้ห้ามอย่าพึ่งเลย

ก็เลยอะกำนันไม่อนุญาต
งั้นเอาเครื่องเสียงขนาดเล็กมาเข้าขบวนแห่ละกัน

แอลกอฮอล์ไปทั่วหมู่บ้านค่ะ
ทีนี้มีชาวบ้านมีวัยรุ่นเขารวมตัวกัน

เพราะว่าเขาบอกว่าอ้าวถ้าเดี๋ยวเครื่องเสียงใหญ่

งั้นเราก็ลดขนาดเครื่องเสียงลงมาเป็นเล็กละกันกันเอง

เรื่องขนาดเครื่องเสียงไม่เป็นปัญหาอะไรหรอก
แต่ว่าเรื่องการรวมตัวกันเป็นปัญหา
ใช่ค่ะเรื่องนี้ฝ่ายปกครองของอำเภอก็รวบรวมหลักฐาน
เพื่อแจ้งความดำเนินคดีแล้วนะคะ
ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมที่มุกดาหาร

นายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร

ผู้กำกับสพมุกดาหารดำเนินคดี
กับกลุ่มผู้จัดงานแห่ต้นกันของบ้านเหล่าป่าเป็ด
ที่ตำบลนาโศกอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะคะ
คือคลิปที่เห็นอยู่เนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นคลิปรถแห่
เปิดเพลงเต้นดื่มแอลกอฮอล์กัน
คักสนุกสนานผู้คนเบียดเสียดกันแบบนี้
แล้วก็เคลื่อนขบวนกันไปเป็นระยะทางประมาณกิโลเมตรหนึ่งเนี่ยนะคะ
จากหมู่บ้านไปที่สำนักสงฆ์สวนป่าสันติคุณ
ก็สังเกตเห็นชัดเจนนะคะว่าผู้ร่วมงานไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
โดยทางสาธารณสุขจังหวัดก็ลงคัดกรองตรวจหาเชื้อโรคทุกคนในพื้นที่
แล้วก็เรียกตัวเจ้าของรถแห่มารับทราบข้อหาแล้ว
ก็เอาผิดกันไปคือจริงก็ทำตามมาตรการ
ท้ายที่สุดคือเป็นห่วงเป็นใยไม่อยากจะให้ใครติดโรคนี้นะคะ
คือจริงนะฮะชุมชนเขาบอกว่าเป็นงานบุญงานประเพณีของเขานะฮะ
แต่ว่ามันอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ปกติ
ก็ต้องปฏิบัติตามข้อห้ามด้วยนะครับ